ส่วนความคืบหน้ากรณีวิวาล่มที่รัชบุรีนะครับ
ตอนนี้ฝ่ายของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวก็เตรียมจะแจ้งความ

ฝ่ายเจ้าสาวนั้นได้แจ้งความเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินหกแสนบาท
ขณะที่ฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่าจะแจ้งความกลับเช่นกัน
กรณีพรากผู้เยาว์เพราะว่าเจ้าเบ่านั้นอายุเพิ่งสิบแปดปี

แต่ว่าวันนี้เจ้าสาวขอเลื่อนนัดบอกว่าต้องการรวบรวมพยานหลักฐานก่อน

จุฑาทิพย์นิ่มนวลหรือมะนาวสวมชุดเจ้าสาวขึ้นเวทีขอบคุณแขกเรือนับร้อยคน
ที่มาร่วมงานแต่งงานของเธอ โดยไร้วี่แววเจ้าบ่าว พาคินจุนเจิมวัย สิบแปด ปี
สร้างความเจ็บปวดให้กับเธอที่ต้องฝืนยิ้มกล่าวคำขอบคุณจนจบ
หลังคลิปถูกแชร์ในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจเธออย่างล้นหลาม
ฝ่ายเจ้าบ่าวถูกกดดันอย่างหนักจนต้องออกมาเปิดใจปมล้มเลิกงานแต่ง
พอหลังคบหากับเจ้าสาวได้เพียงหนึ่งเดือน ฝ่ายหญิงบอกตั้งครรภ์ขอให้จัดงานแต่ง
จึงพยายามต่อรองขอทำพิธีผูกข้อมือ
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมจึงจบลงด้วยการจัดงานแต่งงาน
สินสอดทองมั่นเป็นเงิน สองแสน บาท ทองคำหนัก สี่ บาท
ด้วยระยะเวลากระชั้นชิดจึงหาเงินไม่ทัน
และยอมรับว่าไม่พร้อมแต่งงานเพราะมีคนรักอยู่แล้ว
ด้านเจ้าสาวยอมรับเช่นกันว่ารับรู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายชายกับผู้หญิงอีกคน
แต่วันถ่ายพรีเวดดิ้งกลับไม่มีท่าทีปฏิเสธ
และแชทไลน์ขอโทษเรื่องผู้หญิงอีกคน
เธอยืนยันว่าฝ่ายชายไม่เคยป้องกันการตั้งครรภ์
ข้าวของเครื่องใช้ในการจัดงานยังถูกวางทิ้งไว้ในบ้านเจ้าสาว
จนถึงวันนี้พ่อเจ้าสาวยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกสาวและครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง
ต้องเปลี่ยนงานแต่งเป็นงานทำบุญบ้านแทน
ที่สำคัญเงินที่นำมาจัดงานแต่งจำนวนหลายแสนบาท

ล่าสุดได้ปรึกษาทนายความเตรียมเรียกร้องค่าเสียหาย
แม้จะไม่มีการทำหนังสือสัญญาจัดงานก็ตาม
และหากลูกสาวถูกฟ้องกลับในประเด็นพรากผู้เยาว์
ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
เรื่องสัญญาการแต่งงานเนี่ยเราได้มีการแบบว่าเซ็นกันไว้ไหมครับ?

ไม่ได้เซ็นก็คือว่ามาสู่ขอกัน
คนใหญ่มาอย่างปู่เขาอย่างนี้เป็นคนใหญ่มาพูดกันอย่างนี้
ตกลงก็ เออตกลงด้วยวาจาก็การสู้ขอ
ก็ไม่มีการเซ็นสัญญาที่ไหนเขาก็ไม่เซ็นกันหรอกครับ
คนใหญ่คุยกันเนี่ย พูดกันมันก็ต้องรักษาคำพูด
อีกฝั่งพาคินเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชนอยู่อย่างเงี้ย
ตรงนี้เรากลัวไหมในเรื่องข้อหาพรากผู้เยาว์อะไรแบบนี้ครับผม
อันนี้ก็ว่าไปตามกฎหมายครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้
เขาปรึกษาทนายกันอยู่ คือว่า เก็บหลักฐานยังไม่ไม่ครบอะ
ที่จะต้องเอาไปให้ทางตำรวจ
ฝั่งพ่อเจ้าบ่าวยอมรับว่าตอนแรกหลังเกิดเรื่อง
ก็พร้อมจะรับผิดชอบเมื่อเจอหน้าเจ้าสาว
ได้ขอโทษแล้วแต่เธอกลับไม่รับคำขอโทษ

จึงเตรียมทนายความดำเนินการฟ้องกลับเกี่ยวกับผู้เยาว์
หากฝ่ายเขาถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย

มะนาวได้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าบ่าว
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองราชบุรี

และตำรวจได้นัดคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยกัน
แต่ฝ่ายเจ้าสาวขอเลื่อนนัดออกไปก่อนไม่มีกำหนด

ควรรวบรวมพยานหลักฐานก่อนการเข้าพบเจ้าหน้าที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน